ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีหน่อยนะครับท่านผู้
วันนี้สพบ้านนาศาลได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ตรงหน้าบ้านนะครับในพื้นที่อำเภอบ้านนาศาลที่สุราชธานี
เขาทำธุรกิจรถทัวร์แล้วก็รถตู้ให้เช่านะครับ เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะที่หน้าบ้านนะครับ
มีบาดแผลก็คือถูกยิงเข้าขมับขวา ในที่เกิดเหตุมีก้นบุหรี่ใบจาก
แล้วก็หมอนรองกระสุนปืนลูกซองเนี่ยตกอยู่หนึ่งชิ้น นี่ฮะ
แม่ของผู้ตายคุณแม่ชื่อนางอาพรนะครับอายุหกสิบห้า บอกว่าลูกชายมีปัญหากับภรรยา
ซึ่งลูกชายกับภรรยาเนี่ยมีลูกอยู่กันสองคน ลูกก็เลยหนีไปอยู่ที่บ้านพี่สาวนะ
ก็คือบ้านป้าของคนตายซึ่งเป็นบ้านหลังเกิดเหตุ
ลูกชายหนีมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นเป็นภาพตอนที่ แต่งงานกันกับทางภรรยานะครับ
แม่บอกว่าพอลูกมีปัญหากับภรรยาหนีไปอยู่บ้านป้า ก็คือบ้านหลังที่เจอศพเนี่ย
ช่วงเช้าวันนี้หกโมงเช้า พี่สาวก็คือป้าเนี่ยวิ่งมาหาแม่ของผู้ตาย
บ้านอยู่ห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรบอกว่าลูกชายเป็นลม
เพราะว่าเห็นว่านอนคว่ำหน้าอยู่หน้าบ้าน พอแม่วิ่งไปดูปรากฏว่าที่นอนคว่ำหน้าอยู่เนี่ย
แล้วพลิกตัวขึ้นมาดูมันไม่ใช่เป็นลมนะแต่มีแผลถูกยิง
คือพอพลิกตัวขึ้นมาแม่บอกเลือดพุ่งเลยฮะ ตอนนั้นตกใจมากนะครับ
ลูกชายลักษณะลูกชายนอนคว่ำหน้าอยู่หน้าไปนั่นอยู่กับกระถางต้นไม้ แม่ก็เลยนึกว่าเป็นลมก็เลยกลับเอาศพพลิกขึ้นมาเอาเอาร่างพลิกขึ้นมาพอขึ้นมาก็ดูว่าเอา คงไม่มีแล้วแหละแล้วก็เลือดมันก็ไหลออกมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลยคนแถวนี้จะไม่ได้ยินแต่คนไกลๆเขาจะได้ยินไงว่าได้ยินเสียงปืนแต่คนแถวนี้ก็จะไม่ได้ยิน คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ

นายนัทเชษนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตจุดที่เจอศพนาย
ทเชษอยู่ใกล้กับโต๊ะหน้าบ้านพักนะครับเป็นบ้านของป้านะฮะมาขออยู่ด้วยเมื่อสามวันก่อน นี่นะฮะ ที่เก้าอี้ยังมีคราบ
เลือดติดอยู่เลยนะครับ ญาติของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสักสองทุ่ม
ผู้ตายแล้วก็ครอบครัวของป้าที่ผู้ตายมาอยู่ด้วยก็นั่งกินข้าวมื้อค่ำกัน
อยู่นายนัทเชษ ได้พูดขึ้นมาว่าหากผมผ่านคืนนี้ไปได้ทุกคนจะสบายแล้ว
ตอนนั้นทุกคนก็แปลกใจว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไร
แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรกัน คนที่เห็นนายนัทเชษเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือลุงนะฮะลุงชื่อประจักษ์ไกรแก้วอายุห้าสิบห้าปี
ลุงบอกว่าเห็นหลานชายสักประมาณตีสองของคืนที่ผ่านมา
เห็นหลานชายเนี่ยเดินอยู่หน้าบ้าน ทีนี้ก็ลุงก็ไปเข้านอน
พอเข้านอนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งระยะห่างของเสียงไม่ไกลจากที่นอนมากนัก
ก็ลุกออกมาเปิดประตูบ้านดูแต่ทีนี้ด้านนอกบ้านเนี่ยมันมืดมาก
แล้วลุงบอกลุงสายตาก็ไม่ค่อยดี คือไม่เห็นอะไร ไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินแต่เสียงปืนจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหน้าบ้าน
แต่ลุงบอกลุงก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ล้มตัวนอนต่อ
จนกระทั่งตื่นมาตอนเช้านี่แหละเอ้าหลานไปนอนคว่ำหน้าอยู่หน้าบ้าน
ทีแรกคิดว่าเป็นลมพลิกตัวขึ้นมาเอาเสียชีวิตเลือดเต็มเลย
ลุงบอกว่าคิดว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นะฮะ
เพราะว่าหากหลานจะยิงตัวตายเนี่ย
มันต้องมีปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสินี่ที่เกิดเหตุไม่มีปืนเลย

ไม่มีเออผมก็ดูนะดูข้างว่าทะเลาะกันหรือเปล่า

ไม่มี ไม่มีหลักฐานอะไรเลย น่ากลัวมันทะเลาะกับเมีย
ที่ผมผมรู้มาก่อนนะทะเลาะกับเมียอยู่แล้วก็ที่มันมาอยู่ บ้านของผม
ปกติเขาพกปืนไหมครับ

นี่ที่ลุงคาดการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะที่น้องสาวแล้วก็หลานชายของผู้ตายบอกว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนายนัทเชษมาขออยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้
เพราะว่าทะเลาะกับภรรยามานะ
เหมือนกับเขามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวง

นี่ฮะโพสต์สุดท้ายของผู้ตายนะครับ
แล้วก็สั่งเสียสิ่งต่างเอาไว้นะแต่ว่า
ทุกคนที่บ้านก็ยังไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตายนะ

เนี่ยแล้วปืนเขาอยู่ไหน

ผมคิดว่ายายผมบอกว่าเป็นลมเฉย
แล้วทีนี้ก็ผมก็ไปตามรถกู้ชีพมาให้ เสร็จแล้วเขาก็พาส่งโรงพยาบาล
แต่แต่ไม่ทันได้ส่งเขาก็บอกว่าเออพี่เขาเสียแล้วนะอย่างนี้ แกเครียดแกเครียดแกแกเครียดแกเครียดทั้งวันนะหน้าหน้าตาแกดำไปเลยเขาบอกว่าถ้าคืนนี้พี่รอดไปพรุ่งนี้น้องสบาย ใช่ค่ะคือเหมือนแกบอกลางไว้เลยอะแก เหมือนบอกเป็นลาง
แต่ไม่ทันที่ส่งเขาก็บอกว่าเออพี่เขาเสียแล้วนะอย่างนี้
ค่ะ หนูความคิดหนูหนูว่าน่าจะมีคนทำมากกว่าเพราะว่าถ้าคิดคิด
พี่ชายเนี่ยนัดให้น้องมาคุยเรื่องจะเซ็นมอบธุรกิจรถทัวร์ให้ นะ แล้วก็ ค่ะ
จากนั้นราวสามทุ่มพี่ชายโทรมาหา
ซึ่งตอนนั้นน้องชายบอกไม่ได้รับสาย
แต่พี่ชายเนี่ยทิ้งข้อความเอาไว้
บอกว่าพี่จะโดนดักแล้วไม่รู้พี่จะรอดไหมคืนนี้
คือดักทางใต้เนี่ยคล้ายกับกำลังถูกใครบางคนเนี่ยตามมาฆ่า
นี่ฮะนั่นเป็นข้อความสุดท้ายนะครับ
ที่น้องบอกว่าพี่เนี่ยทิ้งเอาไว้นะฮะสุดท้ายเช้าวันนี้เอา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

พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลกระจจ่างนะครับ
ภูมิกับการสพบ้านนาศาลเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่ครับ
คาดว่าสาเหตุเรื่องนี้มาจากปัญหาส่วนตัว

เนื่องจากผู้ตายเพิ่งมีปัญหาเพิ่งเลิกกับภรรยา
แล้วก็พบประวัติว่าผู้ตายเคยต้องโทษในคดียาเสพติดด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปขยายผลว่ามันจะเกิดจากอะไรกันแน่
หลังเกิดเหตุได้เชิญตัวผู้ที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุทั้งหมด
แล้วชุดสืบสวนกำลังออกหาข่าวเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีฮะ
คุณผู้ชมคะให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึง
เพราะว่าล่าสุดเลยเมื่อช่วงค่ำนี้เองค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านนาศาลพาตัวนายราเชน
ซึ่งเป็นลูกชายของนางแดงเจ้าของบ้านที่ผู้ตายมาพักอาศัย
มาค้นหาอาวุธปืน ถูกพบฝังอยู่หลังบ้าน บ้านป้าเนี่ยนะ
ใกล้ประตูทางออกครับแต่นายราเชนบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก็เป็นคนเอาปืนมาฝังเอาไว้
แต่ไม่รู้เห็นไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน เห็นคนตายเดินไปคุยโทรศัพท์นอกบ้าน
หลังจากนั้นประมาณตีหนึ่งตัวเองก็เข้านอน

ตีห้ามารู้เรื่องอีกครั้งตอนที่นางแดงมาบอก
ว่าพบในปอนนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ไปเห็นบางตอนเราพูด นี่ ตอนเดี๋ยวพวกเอาปืนมาเน่ไหม ตีเรื่องไหม นี่นี่ขึ้นไปด้วย แรกมือเราทุกกันได้ ไอ้นี่ปูนกัดว่ะ ปูนกัด เรียกว่าปฏิเสธเลยเพราะว่าทุกไอ้คนวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ร้อน
เป็นคนเอาปืนไปฝังไว้แต่ไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทางตำรวจก็เลยบอกว่าคือมันน่าจะมีคนยิงนายนัทเชษนะคะ
เพราะว่าตำรวจชุดสืบสวนเจอวัตถุพยาน
ที่มันเป็นอาวุธปืนถูกฝังอยู่หลังบ้านใกล้ประตูทางออก
แล้วนายราเชนบอกว่าผมเป็นคนเอามาฝังไว้แต่ผมไม่รู้เรื่องการยิง
ตำรวจบอกว่ามันก็ยังงงอยู่นะก็ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รัศมีสักกิโลสองกิโลอะค่ะเขายังได้ยินเสียงปืนเลยอะค่ะ
แต่ทำไมในราเชนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงปืนด้วย
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะเรื่องของปืนที่ถูกฝังเอาไว้ค่ะ
ว่าปืนกระบอกเนี้ย ใช่ปืนที่ยิงนายนัทเชษหรือเปล่า อืม
ก็โดยธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือ คนที่ ฆ่าตัวตาย
ปืนก็ต้องตกที่เกิดเหตุ นี่วัตถุพยานมันเคลื่อนย้ายนะครับ
เราก็ต้องดูอีกทีว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
ก็ดำเนินการไปหลายคนแล้วนะครับ
มีใครผ่านบ้างไหม ทุกคนในบ้านเนี่ยแค่จะไม่ได้ยินเสียง กำลังทำอยู่

เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร
ที่สำคัญก็คือปืนที่ถูกฝังอยู่เนี่ย
มันคือกระบอกเดียวกับที่ยิงนายนัทเชษหรือเปล่า

ยิงเข้าขมับด้วยนะขมับขวาด้วยนะ
ท่านผู้ชมครับนายราเชนนะฮะ

ที่นัทเชษเข้ามาขออยู่บ้านหลังนี้ด้วย

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าปืนที่เอาไปฝังดินเนี่ย

เป็นปืนลูกซองของคนตายนะ
ก็เหมือนกับที่ลุงเขาให้สัมภาษณ์ว่าคนตายเนี่ยพกปืนอะไรประมาณอย่างนั้น

ลูกซองสั้นนี่นะฮะ
เขาบอกเขาเห็นปืนตกอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้

ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าคนในบ้านอาจจะเดือดร้อน
เลยเอาปืนไปฝังดินไว้ก่อน
คือพอตอนเช้าตื่นมาเอ้าเห็นนัทเชษเขานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตกันอยู่
ลักษณะถูกยิงราเชนบอกว่าผมก็เห็นปืนกระบอกนี้นี่แหละของเขานี่แหละ
มันตกอยู่แถวนั้นนั่นแหละที่เขาเสียชีวิตอยู่อะ
แต่ผมกลัวว่าคนในบ้านจะเดือดร้อน

มันจะยิ่งทำให้ต้องสืบสวนขยายผลไปกันใหญ่เลยใช่ไหม

ตกใจเมื่อเช้าแปลว่าฝังเมื่อเช้าเหรอครับ
ไม่ตอนถูกยิง

ก็กลัวโดนจับปืน

ปืนอยู่ที่กระถางดอกไม้หน้าบ้าน

เราไปเจอตอนกี่โมงอะพี่เชน

เราเคยมีทะเลาะอะไรกับคนตายมาก่อน

ไม่เคยเลย
ทีนี้ทำหรือไม่ทำตำรวจเลยต้องขยายผลเลยแล้วฮะ
จริงมันเลยยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลย

คราบเขม่าวดินปืนผู้ตายยิงตัวตายหรือเปล่า
แต่ราเชนบอกผมกลัวคนในบ้านจะเดือดร้อน

เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนแล้วมีเสียงจักรยาน

เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
สามี ไม่ได้บอกลาไม่ได้สั่งเสียอะไรเลย

แต่ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี่เองนะ
คือทะเลาะกันแต่ก็ยังพูดคุยเคลียร์ปัญหากันอยู่
เธอมั่นใจว่าสามีของเธอเนี่ยคือนายนัทเชษ
ยังไงก็ไม่คิดสั้นฆ่าตัวตาย
คือทะเลาะกับเธอแต่ยังมีลูกอีกสองคน
ลูกยังเล็กยังไงก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูกอยู่ด้วยกัน
มีลูกอยู่สองคนนะคะที่ยังเล็กอยู่อะค่ะ
ที่ที่คือเขารักเขารักมากอะค่ะ

แต่ว่าก็คือกลับมาอยู่บ้าน
แต่เขาก็ไปอยู่บ้านป้าเขาคือไปอยู่กับเพื่อนเขา
แต่ก็คือก็คือคุยกันคุยกันแบบดีไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกัน
รู้จักค่ะก็คือรู้จักค่ะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยมีเพราะว่าคือคนตายเขาก็ไปอยู่ที่บ้านน้องเขาเป็นประจำอะค่ะ
ถ้าเป็นการฆ่าตัวตายเขาเองก็คือโอเคไม่ติดใจอะไร
แต่ถ้าเหมือนเกิดการฆาตกรรมหรือว่ายังไงก็คือขอให้คนร้ายออกมารับผิดนะคะ เดี๋ยวคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราตามคดีนี้ให้ต่อนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะคะ